มาดูสถิติเกี่ยวกับเจ็ดวันอันตรายกันหน่อยนะคะ
ผ่านไปแล้วเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนถึงวันนี้เนี่ยนะคะ
วันที่สิบหกคือเกือบละ

การดำเนินคดีกับคนเมาแล้วขับ

ส่วนสถิติอื่นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
และวันนี้เองมีการคาดการณ์ว่าจะมีประชาชนเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร

สปทเองก็เลยตั้งจุดตรวจเป็นพิเศษเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุนะคะ
สปฐเขาสรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนประจำวันที่ สิบห้า เมษายน
ซึ่งเป็นวันที่ห้านะคะของเจ็ดวันอันตรายในการรณรงค์ค่ะ
รถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจร

อุบัติเหตุ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ครั้งเสียชีวิต ห้าสิบสี่ ศพ
บาดเจ็บ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ราย
สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือ
เมาแล้วขับค่ะรองลงมาขับรถเร็ว
ซึ่งรถจักรยานยนต์เป็นภาษณะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะคะ
รวม ห้า วัน สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายน อุบัติเหตุสะสม สองพันเจ็ดร้อยสอง ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ศพ บาดเจ็บ สองพันแปดร้อยเจ็ด รายค่ะ
จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือว่ายอดตายเป็นศูนย์เนี่ย

ขณะที่จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุและมีผู้บาดเจ็บสะสมมากที่สุดคือเชียงใหม่
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดคืออุดรธานี สิบสี่ ศพค่ะ
เรื่องนี้นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
บอกว่าวันสุดท้ายของสงครานคาดว่าจะมีปริมาณรถหนาแน่น
สปทก็คือศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์
เน้นย้ำมาแบบนี้ให้จังหวัดเพิ่มความเข้มข้น ในการปฏิบัติงานประจำจุดตรวจบนเส้นทางสายหลักต่างๆ
และเส้นทางสายรองที่ใช้เป็นทางลัด พร้อมกับเพิ่มความถี่ในการเรียกตรวจ
โดยเฉพาะรถโดยสารสาธารณะ
นอกจากนี้นะคะประสานให้เปิดช่องทางพิเศษเพื่อรองรับการจราจรด้วย
พร้อมกันนี้ค่ะประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ยังขอความเห็นใจจากญาติผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ
อย่าบุกเข้ามาในโรงพยาบาลโดยเฉพาะห้องฉุกเฉิน
เพราะบุคลากรทางการแพทย์กำลังทำงานกันอยู่นะคะ
หากมีการบุกรุกกระทรวงสาธารณสุขจะดำเนินคดีทันทีที่บอกแบบนี้
เพราะว่ามีลักษณะแบบนี้พอคน มีผู้ป่วย
แล้วก็มีญาติของผู้ป่วยเข้าไปรอ
โวยวายหรือแม้กระทั่งวัยรุ่น
ไปตีกันที่หน้าห้องฉุกเฉินเกิดขึ้นหลายคดีในช่วงนี้นะคะ
ดื่มไม่ขับจับยึดรถ
วันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ยึดรถที่ฝ่าฝืน
มาตรการดื่มไม่ขับไว้แล้ว
คันดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด

สำหรับรถที่ควบคุมเอาไว้เจ้าหน้าที่
บอกว่าจะดูแลและจัดหาสถานที่เก็บรักษาอย่างเหมาะสม
โดยผู้ที่เป็นเจ้าของรถสามารถติดต่อขอรับคืน
ได้หลังเทศกาลสงกรานตามเวลาที่กำหนด
คือตำรวจเขาให้ใบสั่งไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ดูตามใบสั่งไปรับคืนได้เมื่อไหร่ก็ตามนั้นแหละนะคะ
ยกเว้นรถที่อยู่ในระหว่างการดำเนินคดีค่ะ
นี่คือสถิติทั้งหมดนะคะของห้าวันในเจ็ดวันอันตรายค่ะ

ไม่อยากจะให้สถิติแบบนี้เพิ่มขึ้นเลย